ไปที่นครนายกนะฮะร้านค้าถูกขโมยของนะฮะ
เจ้าของร้านเนี่ยคิดว่ามันต้องกลับมาอีกแน่
ไปดักครับไปดักแล้วเจอเจอกันแบบจัดจะจังนะฮะ

ช่วยด้วยค่ะ ขโมยมา นั่งลงไปเดี๋ยวนี้ ไปไหน มึงจะไปไหน มึงมาสิ มึงมาสิ เออ มึงวิ่งกูก็วิ่ง มาสิ ช่วยด้วยค่ะ ขโมย ช่วยด้วยจ้า
เอาหนีได้หนีไปเลยตำรวจดักไว้หมดแล้ว
ถ้ายอมตรงนี้นะเดี๋ยวจะยอมด้วยเลย

เออมึงว่ายไปเลยเดี๋ยวให้ตำรวจดักหมดแหละ

อ่าโอ้โหแน่นอนมากจริงค่ะเจ้าของ ร้าน ของหนูใช่ไหม

ฟ์ไปด้วย ด่าไปด้วยขู่ไปด้วย ฮะ
คือหลายคนดูคลิปนี้แล้วบอกว่ายอมใจคุณเมธารินชัยธรรมจริง
หรือว่าคุณเมย์อายุยี่สิบเก้าปี
ลูกสาวเจ้าของร้านปุ้ยไก่สดนะฮะที่ตลาดเกียรติกรุง

ที่เธอมาเจอสามีภรรยาคู่นี้ตอนแรกทำทีมาเก็บขยะนะ

โดยทั้งคู่ไม่ยอมรับว่าเข้าไปขโมยของ

ในมือถือโทรศัพท์ไลฟ์ไปด้วยนะครับ
แล้วก็วิ่งตามจับหัวขโมยคู่นี้
ปากก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยหัวขโมยหัวขโมย
คือหัวขโมยที่เป็นผู้ชาย
กระโดดลงคลองบ้านนาไปหายไปในความมืดฮะ
คุณเมย์เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ในตลาดของหายบ่อย
จนกระทั่งสิบเก้ามิถุนายนช่วงตีสามนะครับ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าสามีภรรยาคู่นี้
ไปขโมยของในร้านมาแล้วขโมยอะไรไปบ้างอะ
ขโมยแป้งสองรังน้ำตาลปี๊บสองรังซอสพริกอีกหนึ่งรัง

เมื่อคืนนะครับจะเลยเฝ้าดูเลยจ้องอยู่แต่กล้องวงจรปิดนั่นแหละ
พอคนร้ายนะครับพอพอเห็นคนร้ายรีบขับรถมาเลยขับรถมาที่ร้านมาจับคนร้ายฮะ
แต่คนร้ายวิ่งหนีไปไกลกว่าสามร้อยเมตรตามในคลิปนั่นแหละ
จากนั้นผู้ชายก็กระโดดลงน้ำหนีแล้วผู้หญิงไปไหนอะ
ผู้หญิงนะฮะหายเข้าไปในพุ่มไม้ข้างบ้านร้างครับ
นี่แหละฮะตอนที่จังหวะที่ช่วยกันยกขโมยออกไป

วิ่งไกลไกลนะไกลแบบตอนนี้ยังปวดขาอยู่เลยอะ ใช่ สามร้อยเมตรได้นะ
ตอนนั้นตอนนั้นตัดสินใจวิ่งตามกลัว

ไม่แต่คือเราดูก่อนแล้วไงเพราะถ้า
ที่เราบอกว่าตั้งแต่เราถ่ายคลิปเขาต้องหลุดออกมาแล้วเขาวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปจนสุดแล้วมันไปสุดอยู่ตรงที่คอ
เขากระโดดลงคลองไปเลย อ่า

ก็หายไปในพุ่มตรงบ้านล้างค่ะ

ไปดักหัวสะพานตรงตรงตรงเนี้ยค่ะ อ่าฮะ
ดักตามเรียบคลองที่คิดว่าเขาจะขึ้นไป

เล่าด้วยว่าหลังจากเฝ้าไอ้หัวขโมยนี้นะอยู่ริมน้ำสักพักหนึ่ง
กู้ภัยกับตำรวจนะฮะก็ช่วยกันตามหาแต่หาไม่เจอ
รอบที่สองนี้นะรอบนี้หมายถึงรอบที่เขาไลฟ์เนี่ยนะครับ
คนร้ายไม่ได้อะไรไปนะส่วนเธอเนี่ยแจ้งความกับตำรวจสภบ้านนาไว้แล้ว
วันนี้นะครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ตลาดอีกครั้งนะครับ
พบกับนางสิริรักษ์ปรีน้อยอายุห้าสิบเจ็ดปีหรือว่าเจ๊ตา
ตาเจ้าของร้านขายผักร้านที่อยู่ใกล้กันนะครับ
เมื่อสองสามคืนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหกะหล่ำปลีหายกล้วยหาย
ถาดใส่ของก็หายผมบอกแล้วว่าอะไรที่ไม่เคยหายมันหายยุคนี้
อีกร้านข้างกันพัดลมก็หายตัวหนึ่งนะครับถูกขโมยไป
จึงเรียกร้องให้ตำรวจช่วยติดตามผู้ก่อเหตุให้ได้
เพราะว่าแม่ค้าเดือดร้อนกันนะครับขณะที่ร้อยเวรสพบ้านนา
เจ้าของคดีนะครับระบุว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
คาดว่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับส่วนผู้เสียหายเนี่ยขณะนี้มีสามรายด้วยกัน
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะตำรวจจับได้แล้วครับ
นายสุธีโพทองอายุสี่สิบเก้าปีและนางสุกัญญาบัวลอยอายุสามสิบเก้าปี
สามีภรรยาที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่ในพื้นที่อำเภอบ้านนา
กับของกลางครับน้ำตาลปี๊บสองถุงน้ำตาลมะพร้าวสองถุงซอสพริกสองขวด
รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุด้วยนี่ฮะนี่ฮะของกลางครับ
จากการสอบถามทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่ามีอาชีพรับจ้างทั่วไป
หลังโควิดสิบเก้าระบาดตกงานใช่ไหมก็ขอยืมเงินคนอื่นเนี่ย
มาใช้ซื้อของกินใช้ชีวิตประจำวันไปแล้วไม่มีเงินใช้หนี้หรอก
ก็ออกเก็บของเก่าขายพอเห็นพ่อค้าแม่ค้าก็เกิดความโลภไง
จึงขโมยแป้งมาทำขนมนะฮะน้ำตาลซอสอะไรพวกนี้
สามรังเอามานะครับเพิ่งจะทำครั้งแรกเพียงครั้งเดียว
ส่วนร้านอื่นเนี่ยเขาบอกเขาไม่ทราบหลังก่อเหตุกระโดดหนีลงคลองบ้านนา
รับบาดเจ็บก็มีแผลถลอกตามร่างกายส่วนของที่เอาไป
ก็จะไปขายต่อชิ้นละยี่สิบบาทหาเงินไปใช้หนี้ยอมรับว่าทั้งคู่เนี่ย
นะฮะเสพยาเสพยาแล้วขอโทษพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
แล้วก็จะยอมชดใช้ค่าเสียหายนะครับเจ้าหน้าที่นำตัวไปตรวจปัสสาวะนะครับ
พบสารเสพติดนะฮะแล้วก็แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะแล้วก็เสพยาเสพติดครับ